คุณผู้ชมดูเมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูลท่านมีมติรับคำร้อง
พิธาลิ้มเจริญรัฐถือหุ้นไอทีวีนะครับ
รับเสร็จปั๊บในคราวเดียวกันก็สั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ในระหว่างนั้นก็มีการประชุมรัฐสภาอยู่
ว่าจะเสนอชื่อพิธารอบสองได้หรือเปล่า
คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องของกกตที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนายพิธาถือหุ้นไอทีวีนะครับ สี่หมื่นสองพัน หุ้น
ข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ ประกอบวรรคหนึ่ง
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า
และให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อสารรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันที่รับสำเนาคำร้องก็คือเมื่อวานนั่นแหละ
แล้วก็ยังมีมติเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมก็คือเมื่อวานอีกนั่นแหละ
จนกว่าสารรัฐธรรมนุนจะมีคำวินิจฉัย
เมื่อรับทราบมติของสารรัฐธรรมนูล
ระหว่างการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็อภิปรายกันอยู่ว่าจะเสนอชื่อนายพิธามาโหวตครั้งที่สองได้หรือไม่
คุณผู้ชมครับ มาอยู่ในประวัติศาสตร์กันอีกสักทีฮะ ประเด็นที่จะต้องเอ่อสรุปให้ชัดก่อน ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธาน เอ่อณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับ
มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
นะครับ เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่ง
แล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชน
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ
ขอบคุณคุณ พิธามากครับ
คือตอนนี้นะตอนวางบัตรนะสองอารมณ์ ค่ะ
คนเชียร์ก็เสียใจคนไม่เชียร์ก็สะใจ

เสร็จปั๊บคุณผู้ชมครับก็จับมือกับเพื่อนสมาชิก
แล้วโอ้โหคุณหมอทศพรเสรีรักษ์วิ่งมาจากข้างบนเลย

ท่านนั่งสเก็ตตอนไหนรูปคุณพิธาน่ะ

คือเมื่อวานมันก็นาน อ๋อนี่ไง เนี่ยฮะ

หันมาโบกมือและชูกำปั้น
ชูขวาชูซ้าย

ดูแลประชาชนต่อไปด้วยครับ

ขอบคุณมากครับท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นสมาชิกของสภานี้ด้วยตลอดมาครับขอบคุณมากครับ น้ำแข็งก่อนจะอ่านข่าวต่อไปคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้ขอมีข่าวดีๆบ้างเมื่อวานเจอแต่เรื่องไม่ดีเลยค่ะอันนี้ไม่ไม่
ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเรื่องในชีวิตประจำวัน